คุณผู้ชมฮะมาดูการหายตัวไปของพรานเก่ง
เรานำเสนอมาหลายวันเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าพรานเก่งหายเข้าป่าไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม
ถ้านับมาถึงวันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็ สิบสอง วันแล้ว
ทั้งที่ผู้ชายคนนี้จริงก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ในการเข้าป่าในการเข้าไปหาของป่า
ทางญาติยังคงมีความหวังอยู่นะครับ
แล้วก็ใช้ทุกวิถีทางในการที่จะตามหา
โดยเฉพาะจากหลักฐานสำคัญที่เชื่อว่าเป็นหลักฐานที่พรานเก่งทิ้งเอาไว้
ก็คือซองกาแฟที่พรานเก่งดื่มเป็นประจำ

รวมถึงจุดที่เป็นจุดสุดท้ายของสัญญาณโทรศัพท์
ที่พรานเก่งเนี่ยได้ติดต่อกับภรรยาทีนี้ครับ
ทั้งชาวบ้านทั้งทีมกู้ภัยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจทหารของตำบลคลองกิว
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรียังคงออกปฏิบัติการ
ในการเดินเท้าปูพรมค้นหาพรานเก่ง
ก็คือนายเสน่ห์เฟื่องฟูอายุสี่สิบเอ็ดปีที่หายตัวไป
หลังเข้าไปหาของป่าบนเขาหนองน้ำเขียว
ด้านหลังฟาร์มชะโลธรตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานคุณอาริยาก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าชาวบ้านเขาก็ใช้ยุทธวิธีในการตามหาแบบอะไรนะ

ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าต้องเอาคนเกิดปีเสือมาอยู่เป็นหัวแถว
แล้วก็เอาคนเกิดปีงูมาอยู่ท้ายแถว

เดินค้นหาเป็นวงกลมมาคุณสืบสกุล
ก็ลักษณะการล้อมกรอบล้อมรอบในการที่จะค้นหาพรานเก่งให้ได้นะครับ
พระสงฆ์ท่านก็มาทำพิธีตามความเชื่อเหมือนกัน
โดยน้องชายของพรานเก่งคือนายสนอเนี่ย
ก็บอกว่ายังมั่นใจว่าพี่ชายยังอยู่ในป่า
เพราะพี่ชายเป็นผู้ชำนาญในการเดินป่า
แต่อาจจะประสบอุบัติเหตุไม่สามารถขอความช่วยเหลือหรือว่ากลับออกมาได้

เก็บไปฝันแล้วก็จะไม่หยุดในการค้นหาตัวพี่ชายครับ
ส่วนที่กระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานาเลยนะครับ
พี่ชายมีเรื่องขัดแย้ง
หรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
หรือว่าหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
น้องชายของพรานเก่งยืนยันนะครับว่าคนในตำบลคลองกิว
รู้จักนิสัยของพรานเก่งเป็นอย่างดี

แม้จะเคยต้องโทษมาก่อนหน้านี้
แต่ก็เป็นเรื่องในอดีตนะครับ
ด้านของนางประคองแล้วก็นายประสงค์เฟื่องฟูแม่และพ่อของพรานเก่งก็บอกว่า
กว่า ยี่สิบ ปีลูกไม่เคยเดินหลงป่าเลย
เชื่อว่าลูกชายอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
และรับได้หมดไม่ว่าจะเจอลูกชายในสภาพไหนก็ตามนะครับ
ถ้าเกิดว่าพี่ผมตายแล้วก็จะมีกลิ่นแน่เหม็นแน่แต่ตอนนี้มันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย
แล้วเขาก็มาเขาแล้วเขาก็เป็นอาชีพของเขาแล้วเขาก็มาหากินหาแรงชีพเขาเนอะเขาก็
เขาคงไม่ไปไหนอยู่แล้วคงจะอยู่บนนี้อาจจะเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเรายังมาหาเขาไม่เจอ
ถ้ามันทำอย่างนั้นก็เท่ากับว่ามันไม่รักครอบครัวไม่รักพี่รักน้องไม่รักแม่ไม่รักอะไรเลยอย่างนั้น
คือมันไม่ใช่นิสัยที่เก่งเลยครับผมเนี่ยผมเองยังยังเละเทะมากกว่ามันเยอะเลยไอ้เรื่องการรักครอบครัวนะครับ
และก่อนหน้านี้นะฮะครอบครัวของพรานเก่งก็ต้องพึ่งแหละครับพึ่งทั้งพระพึ่งทั้งไสยศาสตร์นะฮะเดินทางไปพบหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรีเพื่อจะขอให้หมอปลาเนี่ยช่วยเหลือนะครับ
โดยหมอปลาก็รับปากนะจะลงพื้นที่ชลบุรีเพื่อมาช่วยค้นหาพรานเก่งแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าหากพูดอะไรไปแล้วอย่าโกรธกันเบื้องต้นหมอปลายืนยันครับพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่ฮะ
คืออันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าพอไปตรงนั้นเราจะเจออะไรนะร้านนี้คือเราต้องบอกขออนุญาตก่อนว่าบางครั้งอะบางครั้งที่เราลงไปช่วยเหลือคน คำพูดจากปากหมอปลาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจหู เขาเรียกว่าหูเคสเขา เราก็ถามก่อนถ้ามันเป็นหนึ่งสองสามอันเนี้ย ผมพูดอะคุณโกรธผมไหม เขาว่าอะไรจะเกิด มันต้องเกิดเขาต้องรับได้ เขาบอกว่าเขารับได้
เมื่อรับได้เราก็ยินดีที่จะไปช่วยเหลือเขา ผมตอนนี้นะผมดูภาพเมื่อเช้าก็คือก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ
นะครับก็ขณะที่วันนี้เองทีมเจ้าหน้าที่ได้เริ่มออกค้นหาพรานเก่งอีกครั้งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ส่วนเรื่องของหมอปลาเนี่ยหมอปลาเขาก็เดินทางไปยังบริเวณศูนย์อำนวยการติดตามตัวพรานเก่งแล้วนี่ ใช่ไหมฮะโดยมีภรรยาแล้วก็พ่อของพรานเก่งเนี่ยก็ให้การต้อนรับหมอปลานะครับ ค่ะ
หมอปลาก็ขอดูภาพของผู้สูญหายคือของพรานเก่งนี่แหละ หมอปลาระบุบอกว่าปกติหากมองภาพคนตายผิดธรรมชาติ
หมอปลาจะมีอาการอาเจียนมันผะอืดผะอมไปหมด เออ ใช่จะน้ำหูน้ำตาไหลหมดเลยแต่ถ้าสมมตินะคนในภาพที่เขาแบบทุกข์ทรมาน อันนี้หมอปลาบอกว่าตัวหมอปลาจะรู้สึกแย่แต่ไม่ถึงขั้นอาเจียนนะคุณ ครับ
ใช่นะครับ ซึ่งการที่พรานเก่งหายไปนานถึง สิบเอ็ด วันหมอปลาลงไปเมื่อวานก็ สิบเอ็ด วันใช่ไหมถ้า นับถึงวันนี้ก็ สิบสอง วันแล้ว แต่หมอปลาบอกว่ามองภาพแล้วผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มองภาพของพรานเก่งนะดู รูปดูรูปถ่ายอะไรเนี่ยนะฮะแสดงว่าพรานเก่งยังอยู่ปกติ ทีนี้หมอปลาจึงขออืมค่ะ อืมค่ะ อ๋อเข้าไปดูพื้นที่ในป่าตามที่ญาติเชื่อว่าเจ้าป่าเจ้าเขาจะบังตาเอาไว้นะฮะหมอปลา
เทียนนะฮะจุดทูบสิบหกดอกแล้วก็จุดทูบชุดที่สอง สิบห้าดอกและอีกชุดหนึ่งสิบสี่ดอกนะฮะเพื่อที่จะปักอยู่หน้าพระประธานนะครับแล้วก็ปักที่พื้นดินหน้าหอพระ
เพื่อทำพิธีต่างนานาของหมอปลาเขานะฮะ

ตั้งแต่เข้ามาในพื้นที่ไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติอะไร
แต่มันมีเรื่องหนึ่งนะที่หมอปลาน่ะ
พูดกับภรรยาของพรานเก่งแล้วก็พ่อของพรานเก่ง
บอกว่าพรานเก่งไม่อยู่ในป่าแน่นอน
ให้เลิกค้นหาได้เลยเสียเวลาเปล่า

ทีนี้อาจจะต้องไปตามหรือว่าไปค้นหากับเพื่อนด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังระดมกำลังในการปรูพรมค้นหาพรานเก่งกันอยู่นะฮะ
นี่ปฏิบัติการกันมาสิบสองวันแล้วนะครับ